คุณผู้ชมคะมาดูสถานการณ์โควิด สิบเก้า กันหน่อยนะคะ
เราได้เล่าไปอย่างละเอียดแล้วตั้งแต่ช่วงต้นของรายการประมาณทุ่มหนึ่ง
ไปดูย้อนหลังไปดูเพิ่มเติมกันได้ในเพจของไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ
ส่วนตัวเลขเราก็จะขึ้นไว้มุมจอแบบนี้มีข้อมูลให้เพิ่มเติม
จะพาไปดูที่จังหวัดนครนายกคือวันนี้เนี่ยค่ะชาวบ้านเขาออกมาคัดค้าน
เขาบอกว่าไม่อยากจะให้ใช้รีสอร์ทรีสอร์ทนี้เป็นที่กักตัวของกลุ่มเสี่ยง
เพราะกลัวว่าเชื้อโควิดสิบเก้าจะแพร่กระจายไปยังชุมชนนะคะ
ว่าไม่มีที่กักกันเลยทุกคนบอกว่า มาไม่มาอยู่ที่นี่สิไปอยู่ไปทำไมไปที่อื่น ทุกคนก็บอกว่าไม่มี

ใช่ครับโรงเรียนเตรียมใหญ่โต
โรงเรียนเตรียมเขาก็มีนักเรียนอยู่นะคะ
แล้วชาวบ้าน แล้วความหมายที่กลัวนักเรียนติดใช่ไหม
ชาวบ้านไปรวมตัวกันนะคะที่หน้ารีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่หมู่สิบสองอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
เพราะรู้ว่ารีสอร์ทแห่งนี้จัดให้เป็นที่กักตัว
ของผู้ที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด
และเข้ามาในพื้นที่อำเภอบ้านนา
ชาวบ้านที่รู้เขาก็ตกใจเขาก็กังวลใจ
กลัวว่าโควิด สิบเก้า จะมาแพร่ระบาดในชุมชนแถวนี้
เพราะหมู่บ้านแห่งนี้มีผู้สูงอายุมีเด็กอาศัยอยู่เยอะมากค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนด้วยซ้ำ

เรียกกำนันผู้ใหญ่บ้านมาประชุมเมื่อเช้านี้เอง
เขาจะมีพวกติดโควิดเข้ามาพักที่นี่นะแต่ผมได้คุยกับทางคุณหมอแล้วเขาก็บอกว่ากลุ่มเนี้ย
หรือกลุ่มที่ตรวจแล้วครับสองครั้งสามครั้งแต่ว่า
ตอนนี้เขาแจ้งว่ายังไม่มีแต่กลับบ้านไม่มั่นใจว่ามาหรือยัง
ในอำเภอบ้านนาค่ะนางวจิราพรอมาตยกุล
บอกว่าพื้นที่อำเภอบ้านนาจะต้องมีพื้นที่สำหรับกักตัวนะคะ
ก็เลยมองว่าคนบ้านนาควรที่จะต้องอยู่ในพื้นที่บ้านนา

ในแต่ละอำเภอเขาก็จะมีสถานที่กักตัวของแต่ละอำเภอเอง
วันนี้รีสอร์ทแห่งนี้ก็ยังไม่ได้มีใครเข้ามากักตัวด้วย

สอร์ทแห่งนี้พื้นที่รอบเป็นสวนไม่ค่อยมีบ้านเรือน
ทางเข้าออกก็มีทางเดียวควบคุมได้ง่าย
ทางสาธารณสุขก็มาตรวจประเมินพบว่าพื้นที่ตรงนี้
ก็ควรจะใช้เป็นสถานที่กักตัวก็แยกส่วนกันอย่างค่อนข้างจะชัดเจนนะคะ ครับ
กรณีเขาเดินทางกลับมา เดินทางเดินทางมา
แล้วเกิดจะต้องถูกกักตัวในเวลา สิบสี่ วัน
เขาก็จะไม่มีที่อยู่ที่อาศัย
แล้วจะไปฝากตามบ้านชาวบ้านมันก็คงจะไม่ถูกต้อง

แต่ยังไม่ใช่ต้องขอยืนยันว่ายังไม่ใช่ผู้ติดเชื้อนะคะ

เป็นผู้ที่รอการเฝ้าระวัง สิบสี่ วัน
ที่เขาไม่มีที่พักอาศัยในพื้นที่บ้านนา

แต่อาจจะโดนมาโดนจับที่ทางด่านตรวจเข้าออก
แต่ทางชาวบ้านเขาก็ได้มีการรวบรวมรายชื่อ

เขาไม่ยอมให้ใช้สถานที่ตรงนี้
เป็นสถานที่กักกันสังเกตอาการของกลุ่มเสี่ยง
ก็เสนอให้ใช้สถานที่ของทางภาครัฐ

ก็มีการลงนามกันทำเป็นหนังสือขึ้นมาเลย
หนังสือฉบับนี้เนี่ยนายอำเภอบ้านนาก็รับไว้แล้วนะคะ
บอกว่าเดี๋ยวจะไปหารือกับทางผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก

ชาวบ้านก็ยอมแล้วก็แยกย้ายกันไป